เอามาดูเรื่องของคนอลวาดกันหน่อยนะคะอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแถวประชาอุทิศค่ะ
เขาเข้าไปในปั๊มแล้วตะโกนเลยนะบอกว่าอยากติดคุกอยากติดคุก
เอาเงินมาหน่อยเอาเงินมาหน่อยคือจะไปปล้นเขาอะ
แต่พูดทางอ้อมบอกอยากติดคุกนะคะพนักงานปั๊มก็บอกว่าโอ้ย
ถ้าจะขอเงินขนาดนี้ก็ให้ไม่ได้หรอกเรียกตำรวจดีกว่า
ตำรวจก็มาจัดการนะคะไป ดูช่วงที่ตำรวจมาจัดการค่ะครับ
ตังค์ยังไม่ได้นะแต่อยากเข้าคุกแล้วอะ เออ
มันยังไงอะน้องดาว เออคือผู้ชายคนนี้นะคะ
ลักษณะคลุ้มคลั่งอารวาสอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแถวประชาอุทิศนะคะ
พนักงานปั๊มเขาก็บอกว่าให้เงินพี่ไม่ได้จริงครับ
มันเป็นเงินปั๊มอะเนาะถ้าพี่ได้เงินไปเนี่ย
มันก็จะมีความผิดใหญ่โตแต่ว่าผมเรียกตำรวจมาแล้วกันนะ
ให้มาจัดการกับพี่ให้มาพูดคุยกับพี่ ครับ
ตำรวจเขาก็มาจัดการนะปิดล้อมเกลี้ยกล่อมยี่สิบนาที
มอบตัวแต่โดยไม่ค่อยดี คำว่ามอบตัวแต่โดยไม่ค่อยดี อืม
เพราะว่าตำรวจพอจับกลุ่มตัวไปแล้วเขาให้จับนะ
ให้จับไปนะแต่พอขึ้นรถกระบะก็โวยวายตำรวจอีกอะ
ลักษณะแบบคือบอกแค่ว่าอยากติดคุกอยากติดคุก
แบบนี้เนี่ยนะคะสอบถามนายอิสราทองโยงอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นพนักงานปั๊มเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าระหว่างที่กำลังเติมแก๊ส
ให้กับคนขับรถแท็กซี่ ผู้ชายคนนี้ปรีเข้ามาหาเลยบอกว่า
อยากติดคุกอยากติดคุกแล้วก็ขู่เอาเงินสดในเคาน์เตอร์เก็บเงิน
เขาบอกว่าให้ไม่ได้ผู้ชายคนนี้ไม่พอใจค่ะ
หยิบไฟแชคขึ้นมาขู่อีกและตรงนั้นมันเป็นปั๊มโอ้โห
เอาไฟแช็คขึ้นมาขู่ เออมันจะ มันจะระเบิดเอานะ
ตู้มันจะต้ามอะไรขึ้นมาพนักงานเขาก็เลย
เรียกให้พนักงานขับรถส่งอาหารอยู่ใกล้
ส่งซิกนัลให้กันพี่เรียกตำรวจให้หน่อย
เขาก็ช่วยกันนะเรียกตำรวจให้ชายคนนี้ก็เข้ามาล็อกคอเขาอีก
เขาบอกว่าตอนนั้นกลัวมากไม่รู้จะทำยังไง
เพราะทำงานอยู่คนเดียวนะคะก็พยายามพูดเจรจาหวานล้อม
จนกระทั่งผู้ชายคนนี้ใจเย็นเดินหนีไปในร้านไก่ทอด
ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะคะแต่ก็ยังไปก่อเหตุแย่งอาหาร
จากพนักงานส่งอาหารไลน์แมนอีกก็ทะเลาะกันอีกอืม
หลายที่หลายจุดนะเนี่ยคนนี้ถูกแย่งไก่ถูกแย่งไก่นะ
ตำรวจควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สอนอทุ่งครุนะคะ
ก่อนที่จะสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ไปถึงแล้วก็ค่อยสงบลงแล้วค่อยพูดจากันได้ค่ะ